เอ้า แม่แม่ขาก็ต้องไปสิไปแคมป์ไงไหนบอกว่าแม่จะไปแคมป์ใช่ไหม เกาก็ต้องไป เตรียม เตรียมอะไรเตรียมสมอบกเตรียมยากันยุงเตรียมถุงนอนเตรียมหมอนผ้าห่ม ใช่ ใช่ใช่ เตรียมอะไร
หยุดค่ะกาวค่ะคุณแม่เตือนอะไรกาวไม่เคยฟังเลยคุณแม่ชอบกาวมากกาวบุกตะลุยตลอดเลย

แม่บอกกาวแล้วไงว่าที่นี่เนี่ยนะคะเขามีทุกอย่างหินตกริเวอร์แคมป์ที่นี่นะคะเป็นเต็นท์ที่

ให้ทีวีดูดเราแล้วเราก็ไม่ออกไปเสพบรรยากาศธรรมชาติ
ที่นี่เขาอยากให้เราใกล้ชิดธรรมชาติจริงและที่สำคัญนะ
เขามีสระที่มีน้ำผุดขึ้นมาจากธรรมชาติด้วย

เป็นน้ำจากผุดผุดผุดผุดขึ้นมาแล้วเราก็ได้แช่ทิ้ง

River Camp แห่งนี้นั่นเองครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ และที่ผมกำลังนั่งแช่เท้าสบายๆอยู่ตรงนี้
นี่ก็คือบ่อน้ำผุดนั่นเองครับผมซึ่งอ่าเป็นบ่อน้ำผุดที่
เป็นน้ำที่เกิดจากธรรมชาตินั่นเองครับผมนักท่องเที่ยวหรือว่า
คนที่มาพักที่นี่นะฮะ อากาศร้อนๆก็มานั่งแช่น้ำ
แช่ขาแบบนี้เล่นน้ำในบ่อน้ำผุดถ้ำกลางธรรมชาติแบบนี้
โอ้โหท่านผู้ชมครับ สุดยอดฟินเวอร์ครับผมอ่านี่แค่ส่วนหนึ่ง
ด้านข้างของรีสอร์ทที่นี่นะครับยังสวยงามขนาดนี้
ห้องพักด้านบนครับท่านผู้ชมครับจะสวยงามแล้วก็ชิลขนาดไหน
จะเสียเวลาครับผมเดี๋ยวเราไปชมห้องพักด้านบนกันเลยดีกว่าครับ

ตอนนี้ฮะแจ๊คก็ยืนอยู่หน้าที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
นะฮะเดินเข้ามาด้านในก็เขาเรียกว่ามีความอุดมสมบูรณ์เขียวขจี
ยืนอยู่ท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้เนี่ยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นป่าเขาลำเนาไพรหรือว่าแม่น้ำนั่นเองท่านผู้ชมครับแหม
พอเดินเข้ามาเนี่ยนะฮะก็จะเห็นเป็นลานกิจกรรมครับสำหรับครอบครัวนะฮะ
มาตั้งแคมปิ้งกันมีรอบกองไฟครับผมแล้วก็มาถ่ายรูปกับเจ้าแกะน้อยตัวนี้ด้วยท่านผู้ชมครับ
ด้านในเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างเข้าไปชมกันเลยดีกว่าครับไปเลย
ด้านหลังของแจ็คเนี่ยนะครับเป็นห้องพักที่เขาเรียกว่าเป็นสไตล์
ทวินนั่นเองท่านผู้ชมครับสองเตียงแบบนี้ฮะด้านในก็เขาเรียกว่าสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ย
ครบครันท่านผู้ชมครับแต่มีอยู่หนึ่งอย่างครับที่ห้องพักที่นี่ทุกห้องนั้นไม่มีครับ
นั่นก็คือทีวีนั่นเองท่านผู้ชมครับผมเพราะว่าเขาต้องการให้นักท่องเที่ยวเนี่ยนะฮะ
ดื่มดำกับความสงบเงียบถ้ำกลางธรรมชาติจริงครับผม
มากันแบบครอบครัวใหญ่เนี่ยนะครับผมห้องพักเนี่ยจะใหญ่โตแค่ไหนแล้วก็จะสวยงาม
ไม่แพ้ห้องแบบนี้หรือเปล่าเราไปชมห้องพักแบบที่ว่ากันเลยดีกว่าครับ
หรือว่าจะมากันเป็นเพื่อนฝูงเป็นกลุ่มๆนะฮะการตกแต่งก็อย่างที่บอกครับว่า
จะพาไปชิวกันที่ไหนต้องคอยติดตามครับท่านผู้ชมครับ
แต่ตอนนี้ฮะต้องขอโยนความเขาเรียกว่า
อิจฉาไปให้กับสามสาวในสตูครับผม
คงจะไม่มีทางที่จะได้มาสัมผัสบรรยากาศในการนอนที่เตียง
แล้วก็ได้ยินเสียงแพะเสียงแกะร้อง
แบบนี้แน่นอนโอ้โหธรรมชาติจริงครับผม
อิจฉาละสิสามสาวปะโถไม่มาหรอกสมน้ำหน้า
สำหรับใครที่กำลังมองหาที่พักใกล้ๆกรุงเทพสำหรับวันหยุดที่จะถึงนี้ พวกเราเหล่าแม่บ้านขอแนะนำแหล่งท่องเที่ยวที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ที่นี่มีสถานที่มากมาย ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ถ่ายรูปสุดฮิต อย่างสะพานข้ามแม่น้ำแคว สะพานสายประวัติศาสตร์ ที่สร้างขึ้นในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองจน
กลายเป็นที่ท่องเที่ยวที่สร้างรายได้ให้แก่คนท้องถิ่นจนถึงปัจจุบันค่ะ
และอากาศร้อนๆแบบนี้ก็ขอแนะนำแหล่งที่จะช่วยให้ทุกคนชุ่มฉ่ำ
กับน้ำตกในตำนานอย่างน้ำตกไซโยกที่มีต้นกำเนิดของสายน้ำเป็นน้ำผุดจากภูเขา
ขอบอกว่าอากาศดีสุดๆเลยค่ะ
ยังไงก็ขอให้ทุกคนสนุกสนานกับทริปท่องเที่ยวที่พวกเราเหล่าแม่บ้านประจันบานแนะนำนะคะ

อะไรลูก

อิจฉาไปด้วยเลยอะ จะบ้าเหรอคะไปเยือนขนาดนี้

วิวก็สวยใครจะไม่อิจฉาได้ไงอะฮะ

ใช่ทางเลือกดีที่กาญจนบุรีใครอยากไปนี่ไปเลยนะ
เพราะบางคนเบื่อว่าไปกาญจนบุรีก็จะต้องไปนอนแพร่ตลอด
อย่างนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นทางเลือกที่สามารถมานอนเต็นท์

ตรงมาทางที่จะไปทองผาภูมิค่ะ
พอถึงพิพิธภัณฑ์ช่องเขาขาดก็เลี้ยวซ้ายผ่านป้อมยามกองการเกษตรและสหกรณ์เพื่อเข้าไป
แล้วก็จะมีป้ายบอกตลอดทางเลย
โอ้โหถ้าเกิดมีแผนที่แบบนี้นี่ไปถูกต้องแน่นอนเลยคุณแม่ค่ะ

เวลาหมดอะทำไมอย่างนี้มันแป๊บเดียวเอง

ค่ะพิมพ์ว่าแม่บ้านประจันบาลนะคะ
หรือถ้าอยากดูย้อนหลังกันก็ได้ที่นี่เลยค่ะเว็บไซต์ไทยรัฐทีวีค่ะ
วันนี้นะคะเราลาไปก่อนแล้วนะ
เจอกันใหม่นะจ๊ะที่นี่เวลาเดิมค่ะกับรายการ แม่บ้านประจัญบาน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ